เหตุการณ์นี้ตายค่ะตายเป็นสิบตัน
ฮะ ปลาปลา
ปลามันน็อกน้ำแล้วก็ตายเป็นสิบตัน
มูลค่าความเสียหายนี่เป็นล้านเลยนะ

เขาต้องเอาปลาที่ตายพวกนี้มาทำเป็นปลาร้า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่ลำน้ำชีค่ะ
บ้าน บ้านที่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยที่มหาสารคามนะคะ
ดูสิต้องรีบเอาปลาที่น็อกน้ำตายเนี่ยนะ
มันขาดออกซิเจนไงต้องรีบเอาขึ้นฝั่งมาแบบนี้
เอาลอกคือตักมาแล้วก็มากองกองไว้รีบแปรรูปเลย
เพราะเดี๋ยวมันจะเอาไปขายไม่ได้มันจะเน่าซะก่อนเนอ
ใช่แล้วหนึ่งในกลุ่มเลี้ยงปลากระชังเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าปลาที่น็อกน้ำตายเนี่ยนะเขาเลี้ยงปลานินขายสามสิบหลุม
หลุมหนึ่งก็แปดร้อยตัวรวมแล้วก็สองหมื่นสี่พันกว่าตัว
ลงทุนไปเกือบล้านแล้วต้องเอาปลาที่ตายแล้วมาขอดเกล็ดมาทำปลาร้า
ขายโลละสิบบาทแต่ปลานินสดเนี่ยจะขายโลละหกสิบห้า
ถามว่าเพราะอะไรทำไมปลามันถึงน็อกน้ำตาย
น่าจะนะ น่าจะมาจากเขื่อนปิดประตูระบายน้ำตอนกลางคืน
แล้วลำน้ำชีมีน้ำน้อยด้วยน้ำมันก็เลยนิ่ง
พอน้ำนิ่งคุณผู้ชมจะไม่ค่อยมีออกซิเจน
ช่วงเวลากลางคืนไม่มีแสงแดดอีก
อีกอย่างหนึ่งปลาน่ะมันมีตัวมันมีขนาดใหญ่ไง
พอตัวใหญ่ก็ต้องการออกซิเจนสูง
พอปลาขาดออกซิเจนก็น็อกน้ำตายแบบนี้นี่แหละค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเกษตรกร
เร่งเก็บปลากระชังออกจำหน่าย
ที่ปลาจะทนกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดไม่ไหว
แล้วมันจะตายมันจะเสียหายมากไปกว่านี้นะคะ
แล้วถามว่าตอนนี้สิ่งที่ทำได้เบื้องต้นทำอะไรได้บ้าง
เกษตรกรเขาก็ต้องต่อสายต่อออกซิเจนไปหล่อ
ไปเหมือนกับว่าให้มันมีออกซิเจนอยู่ในกระชังปลา
ส่วนที่เหลืออยู่จะได้แก้ไขปัญหาเบื้องต้นต่อไปด้วยนะคะ
ร้อนจัดนะปลากระชังน็อกแม้ว่าจะเข้าหน้าฝนวันนี้ก็ตาม
แต่ว่ายังร้อนอบอ้าวกันอยู่